ไปดูภาพน่ารักของสุนัขสองตัว
เขาพากันแข่งกระโดดน้ำไหว้แข่งกันไป

อยู่ที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับ

หมาน้ำไม่ได้เลยนะ เออบนเรือ
เจ้านายเขา เออ ต้องไปรับ
ต้องไปดูแลกันซะหน่อยดูไหว้แบบ

อายุก็ประมาณสักสามสี่ปีได้

เป็นเจ้าของแพร่นงนพัฒน์
อยู่ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับ
ทุกครั้งที่ในเล็กนั่งเรือออกไปทำธุระ
ขากลับมาเนี่ยทันทีที่เจ้าสองตัวได้เห็นนะฮะ

จะกระโดดน้ำลงไปแล้วก็แข่งกันว่ายน้ำไป

ไปฟังเสียงของเจ้าของกันหน่อยนะครับ
มันอยู่แล้ว ไม่กลัวโดดลงไปตุ้มเลยว่ายด้วยกันว่ายว่ายว่ายว่ายเข้าฝั่งอะชอบโดดน้ำเล่นเนี่ย มันมันว่ายน้ำเก่งเป็นกับคนอีก ไม่กลัวหนาวเหรอ

นะฮะจะชอบคอยว่ายน้ำไปอารักษาเจ้านายทุกวัน
เพราะว่าเป็นหมาชอบเที่ยวชอบว่ายน้ำ
เมื่อไหร่ที่เจ้าของเห็นเจ้าของขับเรือไปถึงบริเวณกลางอ่างเก็บน้ำ

ถ้าเกิดห่างจากฝั่งสักประมาณสี่ร้อยเมตรได้
ก็กระโดดลงไปเลยฮะลงไปว่ายน้ำแข่งกันไปประจบเจ้านายแบบนี้ทุกครั้ง
เรียกได้ว่าคนที่เห็นแหมก็น่ารักนะ
ใครเห็นก็อดจะอมยิ้มตามไม่ได้นั่นเองนะครับ